คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเที่ยงคืนครึ่งเมื่อคืนนี้
คือไปกินเหล้ายาดองอยู่ที่ร้านซุ้มยาดอง
แต่ปรากฏว่าพอเมาแล้วก็ไปทำร้ายร่างกายลูกสาวของเจ้าของซุ้มยาดอง
จนถูกเจ้าของร้านซุ้มยาดองต่อยเขาที่ใบหน้าต่อยไม่กี่หมัดนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีการแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เวลาเที่ยงคืนครึ่งของเมื่อคืนที่ผ่านมา
ว่ามีเหตุชายถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
เขตบางเขนกรุงเทพนะครับที่เกิดเหตุอยู่บริเวณปากซอย
ใกล้กับร้านขายยาดองบนฟุตปาด
พบศพของนายนบรงมุมทองอายุ สามสิบเก้า ปี
เป็นพนักงานรับส่งเอกสารสภาพนอนหงาย
เสื้อคอกลมสีเขียวกางเกงยีนขายาวสีดำ
สภาพใบหน้าบวมปูดนะครับร่างกายมีรอยฟกช้ำ
โดยมีนายนบพรโภษีอายุ สามสิบ ปี
ผู้ก่อเหตุยืนรอให้การกับตำรวจ
ซึ่งนายนบพรเป็นเจ้าของร้านซุ้มยาดองแห่งนี้
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายมากินยาดองที่ร้าน
แล้วกินไปกินมากินหลายกรึ๊บแล้วนะฮะเกิดอาการเมา
จากนั้นก็เข้าไปตบตีลูกสาวของนายนบพรที่นั่งอยู่ที่ร้าน
ทีนี้นายนบพรผู้เป็นพ่อทนไม่ได้
อยู่มาทำร้ายร่างกายลูกสาวของเขาทำไม
ก็เลยเกิดการทะเลาะกันถกเถียงกัน
จนถึงขั้นลงไม้ลงมือนะครับแล้วก็ชกต่อย
ผู้ตายล้มลงแล้วก็แน่นิ่งไป
ตอนนั้นนายนบพรไม่รู้นะไม่แน่ใจว่า
คนที่ถูกต่อยคือนายนรงเสียชีวิตแล้ว
ก็รีบแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็กู้ภัยให้เข้ามาตรวจสอบ
แล้วเจ้าหน้าที่มาพบว่าเสียชีวิตแล้วนะครับ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนศพนั้นนำส่งนิติเวศโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช
แล้วก็จะประสานญาติให้มารับศพ
เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนะครับ
ก็เป็นเรื่องการทำร้ายร่างกายผู้อื่นนี่ต่อกันมาสามข่าวแล้วนะคะ

แต่ทำไมดูข่าวแบบหนักทั้งนั้นเลย